เราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่

เพราะว่ามีแม่คนหนึ่งนะครับที่ต้องกลายเป็นผู้ต้องหา

เพราะว่าลูกเนี่ยโอ้โหขี้เมากินแต่เหล้า

แล้วทุกครั้งที่จะมาขอเงินแม่เนี่ยทำร้ายแม่ด้วย
คราวนี้แม่ต้องป้องกันตัวฮะ
ใช้มีดแทงเข้าไปฮะลูกตายเนี่ยครับ
แล้วก็นั่งรอฮะรอตำรวจมาด้วยสีหน้าท่าทาง
แล้วก็อารมณ์แบบนี้ครับผู้ที่เป็นแม่
คือความรู้สึกก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะท่านผู้ชม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ตำรวจสพช้างเผือกได้รับแจ้งเหตุ
มีคนแทงกันเสียชีวิต
ที่ร้านทำลูกชิ้นขายส่งอยู่ตึกแถวเลขที่หนึ่งหนึ่งหกทับสาม
ถนนวังสิงคำซอยหนึ่ง ตำบลช้างม่อย
ข้างตลาดเมืองใหม่นะฮะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ไปพร้อมกับทางแพทย์ของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ผู้ที่เสียชีวิตเป็นผู้ชายถูกแทงที่ลำตัวมีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก
ชีวิตคาที่ชื่อว่านายฉัดชัยขันจันแสงอายุสามสิบปี
จากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นเนี่ยมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดทั้งหมดแปดแผลนะ
ตั้งแต่ลำคอลงมาถึงชายโครงเลย ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือผู้หญิงคนนี้ครับ
เสื้อสีชมพูคนนี้ ชื่อว่านางปรียากาลักษณ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละเป็นแม่แท้ของผู้ตาย
ตรงจุดนี้คือที่ทำงานของเธอ คือก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงนี่ก็นั่งร้องไห้
สั่นอย่างน่าเวทนารอตำรวจมานะครับตำรวจมาก็พอจะสงบสติอารมณ์ได้บ้าง
แล้วก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ ในมือก็ มีมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดนะ
ที่เป็นอาวุธที่แทงลูกชายตัวเองเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ
เนื้อตัวก็ยังเปื้อนไปด้วยเลือดของลูกชายนะฮะทั้งแขนขาเสื้อผ้า
ปริยาบอกว่าเธอก็ส่งลูกเรียนจนจบการศึกษานอกโรงเรียน
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะแต่ลูกชายนายฉัดชัยอายุสามสิบเนี่ย
ไม่ทำงานไม่เคยทำงานเลยติดแต่เหล้านะครับก่อนเกิดเหตุก็มาขู่ขอเงินแม่หลายครั้งแล้ว
เวลาไม่มีเงินให้ก็จะทำร้ายร่างกายแม่ ทุกครั้งพอทำร้ายแม่แล้วได้เงินไป
ก็ไม่เคยเอาไปทำอย่างอื่นไม่เคยเอาไปทำมาหากินอะไรเลยเอาไปซื้อเหล้ากินอย่างเดียว
วันนี้ฮะก่อนเกิดเหตุช่วงห้าโมงเย็นเนี่ยตอนนั้นนางปรียาบอกว่ามาขออีก
แล้วเห็นลูกมาก็เลยหยิบมีดเอาไว้หวังจะเอาไว้ป้องกันตัวเอง
ไม่มีเจตนาจะแทงลูกจนเสียชีวิตแต่ลูกเข้ามาทำร้าย ก็เลยคว้ามีดเนี่ยแทงสวนออกไปนะครับ ค่ะ
ตอนที่เล่าให้ทั้งตำรวจฟังผู้สื่อข่าวฟังก็ร้องไห้นะครับเป็นภาพที่น่าเวทนาของทุกคนนะครับที่เห็นเหตุการณ์
พลตำรวจรีพิเชษจิระนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
พร้อมกับพันธุ์ตำรวจเอกอมรชัยปัญญาภูมิกับการสพช้างเผือก
ก็สอบปากคำนางปรียาเบื้องต้นนะครับในจุดเกิดเหตุ
ก็ทำให้ทราบถึงพฤติกรรมของผู้ตายว่าเป็นคนติดเหล้าจริง
แล้วก็มักจะมาทำร้ายร่างกายแม่มาขู่แม่ เพื่อจะขอเงินไปกินเหล้า
แม่ก็ อยู่คนเดียวก็ทำอะไรไม่ได้ก็ ช่วงนั้นก็คงมี มีดมีดในครัวก็หยิบมาแล้วก็จ้วงแทง ลูกอายุเท่าไหร่ สามสิบกว่า อันนี้เป็นบ้านแม่ นะแม่เขาแม่เป็นแม่เขาเป็นลูกจ้าง
ก็คือมาขอตังค์อยู่บ่อยครั้งใช่ไหมครับ
มาขอตังค์บ่อยเท่าที่ถามเนี่ย จะมาเมาสุราทีก็จะมา หาเรื่องแม่ที
แต่ไม่ใช่บ้านแม่ นี่เป็นบ้านของนายจ้างเขานะครับ นายอำ ค่ะ
เจริญประสบสุขอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของร้านลูกชิ้น
เป็นนายจ้างของนางปรียานะครับบอกว่าผู้ตายเนี่ยติดเหล้า
ชอบเข้ามาขู่แม่ถึงที่ร้านก่อนหน้านี้เคยมาทำร้ายแม่หลายครั้ง
กระทั่งวันนี้ช่วงบ่ายเดินมาหาแม่ที่ร้านของเขาอีก
แล้วก็เขย่าประตูพยายามจะพังประตูบ้านเข้าไปหาแม่เพื่อขอเงิน
จนกระทั่งมีปากเสียงกับแม่ทะเลาะวิวาดกันแล้วก็เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้น
ตำรวจก็ต้องทำตามขั้นตอนนะครับก็ควบคุมตัวไป
เดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สพช้างเผือก
รวมทั้งพยานแวดล้อมต่างด้วยแต่เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนก็คือฆ่าคนตาย